นี่ด้านหน้านะเดี๋ยวถ้าดูเห็นด้านข้างทั้งหมดนะ
ค่ะ แรงเลย โอ้โหแรงจริงจริงครับ ตำรวจสพเมืองราชบุรีรับแจ้งเหตุว่า
โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับในตะบนห้วยไผ่อำเภอเมืองเกิดก๊าซระเบิดครับ
ทำให้อาคารซุดตัวมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองคนนะครับ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีกสองคนกู้ภัยช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
ส่วนที่เกิดเหตุนะครับเป็นอาคารสองชั้นแบ่งเป็นโซนจัดเลี้ยงสองฝั่ง
ตรงกลางจะเป็นสระน้ำนะครับกั้นอยู่ตรงกลางชั้นล่างเนี่ยเป็นห้องครัว
สอบถามนางสาวสุภาวดีนะครับนางสาวสุภาวดีเต็มบุญผู้จัดการโรงแรม
เล่าบอกว่าขณะเกิดเหตุนะครับเธออยู่ที่บ้านพักซึ่งจริงห่างไปทั้งเก้าร้อยเมตรแต่ได้ยินเสียง
บึ้มนะฮะจนมีคนงานไปบอกว่าโอ้โหโรงแรมถล่มแล้ว
นะครับก็ รีบประสาน ตำรวจ กู้ภัย นะครับมา ตรวจสอบที่เกิดเหตุนี่ร่องรอย ผู้บาดเจ็บ อืม
แล้วก็รีบไปดูโอ้โหสภาพที่เห็นก็ตัวอาคาร

จากการสอบถามคนงานทราบว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
มีแม่ครัวกำลังทำอาหารจะเลี้ยงคนงาน

เปิดแก๊สอะแป๊กแป๊กแป๊กบึ้มครับ

เป็นวันที่มีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการ
แล้วก็ไม่รู้จะเป็นยังไงฮะ
จากนั้นครับคุณผู้ชมจากนั้น
พนักงานของโรงแรมนะครับได้พาพลตำรวจตรีวชิรพงศ์อมราพิทักษ์
ท่านผู้ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรี
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ไปตรวจสอบด้านหลังของโรงแรมซึ่งเป็นที่เก็บถังก๊าซขนาดใหญ่นะคุณผู้ชม
ขนาด สี่สิบห้า กิโลกรัมสี่ถังเรียงกันอยู่
โดยถังก๊าซทั้งหมดนะครับอยู่ ในลักษณะของการ เปิดปิดวาล์วก๊าซ
ถูกปิดอยู่หมดนะไม่ได้รับความเสียหายนะ
มีเพียงถังก๊าซขนาดสิบห้ากิโลกรัมนะครับ
คุณผู้ชมที่ใช้ประกอบอาหารที่ด้านหน้าชั้นล่างน่ะ
ที่ระเบิดตรงจุดที่ระเบิดเป็นถังสิบห้ากิโลกรัม
แต่ไอ้ถังใหญ่ที่อยู่ข้างหลังนี่ไม่เกี่ยวไม่ระเบิดนะ
โอ้โหขนาดแค่สิบห้ากิโลกรัมยังขนาดนี้เลย
ส่วนการตรวจสอบผนังของตัวอาคารนะครับ
เรื่องต้นพบว่าส่วนใหญ่ก่อสร้างจากอิดมวลเบา
เมื่อเกิดการระเบิดมันก็พังถล่มได้ง่ายแบบนี้แหละครับ
ยืนยันว่าเป็นเหตุจากแก๊สได้ระเบิดเกิดการรั่วไหล
ลักษณะของถังแก๊สเนี่ยจะอยู่ในตัวอาคารใต้ถุนเนี่ย
เถิบถัดไปประมาณสักห้าสิบเมตรนะครับ
เป็นถังขนาด สี่สิบห้า สี่สิบห้า กิโลนะครับจำนวน สี่ ถัง
แล้วก็มีทางเดินท่อนะครับเป็นท่อเหล็กนะครับ
ซึ่งสถานที่ตรงนี้สร้างมาสิบกว่าปีแล้ว นะครับ
แต่ตอนนี้กำลังพิสูจน์ทราบนะครับในรายละเอียดทั้งพยานบุคคล
พยานแวดล้อมเรื่องของสถานที่เกิดเหตุ
เพื่อประมวลเข้ามาเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงว่า
สุดท้ายแล้วแก๊สที่มันรั่วเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุการชำรุด
หรือความเก่าของอุปกรณ์สิ่งอุปกรณ์ต่างๆหรือเกิดจากมนุษย์
นายอุดมเพชรคุดนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี
ผังเมืองจังหวัดราชบุรีไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

โดยหากพบว่าเสียหายถึงโครงสร้างอาคาร
ก็ต้องให้ลื้อถอนครับให้ลื้อถอนอาคารดังกล่าวเพื่อความปลอดภัย
นอกจากนี้ครับยังได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ไปช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วนะครับ